เป็นไฟไหม้โรงงานกำจัดกากขยะอุตสาหกรรม

โอ้โหไฟลุกโหมกระหน่ำแบบนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงนานกว่าหลายชั่วโมงคุณ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสักประมาณหกโมงครึ่งนะฮะ
ไหม้อาคารเก็บวัสดุของบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นโรงงานกำจัดกากขยะอุตสาหกรรม
ตั้งอยู่ที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีโอ้โห
เห็นไฟโหมกระหน่ำแบบนี้น่ากลัวนะคุณนะ
สถานที่แห่งนี้เป็นโรงงานกำจัดกากขยะอุตสาหกรรม
ไฟมันเริ่มลุกไหม้บริเวณอาคารเก็บวัสดุ
ซึ่งเป็นอาคารที่มีการเก็บถังน้ำยา
และคาดว่าความเสียหายทั้งหมดคือหลายสิบล้าน
ส่วนเรื่องของมลพิษเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ก็ต้องมีการสำรวจตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
ด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
รองอุดมเพชรคุดเข้าควบคุมการดับเพลิงด้วยตนเองนะครับ

แม้ว่าจะควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัด
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของการปะทุอยู่นะครับ
คุณผู้ชมตั้งแต่หกโมงครึ่ง
จนกระทั่งตอนนี้ สิบเอ็ด โมงแล้วนะฮะ

ยังมีควันพวยพุ่งออกมาแบบนี้คุณดูสิ

ใช่ครับด้านของอดีตนายกอบตน้ำผู้

บอกว่าชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงตีสี่เนี่ย
ออกมาเก็บผักเห็นกลุ่มควันเล็กนะ

มีเสียงคล้ายระเบิดดังเป็นระยะ
และทีนี้กลุ่มควันเป็นก้อนใหญ่พวยพุ่งขึ้นท้องฟ้า
ก็เลยแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบนะครับ
จนผ่านมาถึงตอนนี้ ห้า ชั่วโมงแล้ว
เพลิงก็ยังลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง

ล่าสุดหลังจากที่เข้าตรวจสอบโรงงานแห่งนี้นะครับ

เป็นอาคารที่เก็บถังสีและสารเคมีโอ้โห

จากมลพิษต่างที่มันเผาผลาญออกมาแบบนี้นะฮะ
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ตอนนี้
กำลังสอบสวนกันอย่างเข้มข้นนะครับ
เรื่องต้นทางอบตได้ประกาศให้ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง
เฝ้าระวังไฟลุกลามแล้วก็ต้องสวมใส่แมส
เนื่องจากเกิดปัญหาควันไฟลอยเข้าไปในหมู่บ้าน

เกรงว่าจะมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ
ทีนี้ทางชุมชนก็ต้องมีการวางแผนกันต่อไป
ในการที่จะอบพยพหรือยังไงกับชาวบ้านนะฮะ

อย่างไรก็ตามนะครับที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปโรงงานแห่งนี้

มลพิษที่ถูกปล่อยออกมาจากโรงงาน
กลิ่นเหม็นน้ำเน่าเสีย

ที่อยู่ใกล้กับโรงงานไปร้องเรียนหลายหน่วยงานแล้ว
แล้วก็มีการร้องเรียนมาตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีคุณ
มักจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงงานเป็นประจำ
เขาบอกว่าปีต่อปีเลย
ดังนั้นเดี๋ยวถ้าระงับเหตุเพลิงไหม้ได้แล้ว
ทางผู้นำชุมชนหรือทางพื้นที่ต้องดูแลจัดการแล้วนะ

โหมกระหน่ำแบบนี้นะฮะจนมาถึงตอนนี้ห้าชั่วโมงแล้วอะ